เตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวในค่ำคืนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวแบบล้วนๆนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของทางคุณโป๊งเหน่งไปถูกลอตเตอรี่

จนกระทั่งนำมาว่าเขาเนี่ยนะครับ
ไปสร้างพญานาคเจ็ดสี

แต่ลือสีคนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้

กังขามากเหลือเกินกับฤษีคนนี้
ขอเชิญคุณโป๊งเหน่งแล้วก็ลือศรีเนร

ฤษีเนน

หมายถึงในโลกมนุษย์ใช่ไหม แต่ว่า เออ

ถ้าตามพุทธประวัติคือคนเราเนี่ย

มันก็ต้องนับล้านปีพันปีนู่นแหละนะ
แต่ว่าไอ้เกิดมาใหม่มันก็สามสิบเอ็ดเท่านั้น

ต้องถามพี่โป้งเหน่งถูกกี่งวดแล้ว

รวมแล้วที่ถูกรวมแล้วได้เท่าไหร่
องล้านกว่าบาท สองล้านกว่าบาท
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อันนี้ สำคัญเพราะฉะนั้นชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วย

เท่าที่บวชมาเนี่ยก็สิบสองปี

ใช่ หลักปฏิบัติหรือว่ารักษาศีล

ฤาษีเนี่ยบาลีแปลว่า

ดังนั้นเนี่ยการถือบวช

จะใช้คำว่าบวชเลยนี่ไม่ได้
ต้องใช้คำว่าถือบวชเป็นฤษี

บำเพ็ญอย่างแรกก็คือบำเพ็ญเพียรภาวนา

เพ็ญอย่างที่สองก็คือบำเพ็ญสาธารณะ
การเป็นฤาษีกับนักศิษย์เนี่ยแตกต่าง

มาถือข้อวัดในการปฏิบัติ

เปรียบเสมือนพระกับคนที่ไปถือศีลบวชผ้าขาว

เขาบอกก่อนจะมาใส่ชุดฤษีเนี่ย

ต้องบวชผ้าดำผ้าดำคือ

ยังไม่ใช่ นักศิษย์ เป็นอะไรฮะ นักศิษย์ก่อนผ้าดำ

เพื่อถือการปฏิบัติการห่มผ้าดำเนี่ย

สมัยก่อนก็คือเป็นผ้าย้อมเปลือกไม้

ยกอำนาจของจิตขึ้นมาว่า
การที่ห่มผ้าขาวก็หมายถึงความบริสุทธิ์

เอานี่คือความบริสุทธิ์แล้ว ก่อนที่จะไปบวชเป็นฤาษีจริงๆเพราะฤาษีนี่คือผู้เลื่องลือในศิลปะวิทยาทั้งปวง ก็ห่มผ้าฤาษี ใช่เป็นฤาษีได้เลย ใช่อันนี้อันนี้คือห่มผ้าฤาษีแต่ว่า อืม แล้วผ้าขาวแล้วต่ออะไรผ้าอะไร ก็เป็นฤาษีเลย อ่า อันนี้อันนี้คือผ้าฤาษีแบบที่ใส่อยู่
จะมีส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะใช้ยันประจำของครูบาอาจารย์เนี่ย ประทับลงไป เป็นจีวร
โอเคงั้นขออนุญาตมาถามทางพี่โป๊งเหน่งบ้าง เออ
ไปเป็นศิษย์อาจารย์กันได้ยังไงทำไมอยู่ดีมาถึงมานับถือเอ่อ
ทางนี้ทาง ทางเนน หลวงพ่อเนนฮะ ดู ดูใน ช่อง ทีวีครับผมก็เลยไปหาที่สำนักเพื่อนพาไป
ครับ อืม ครับก็ได้ไปรู้จัก พอรู้จักปั๊บอยากจะสนิทชิดเชื้อ
อยากจะได้ของดี ไม่ใช่ ไม่คุณเชื่อเหรอคุณมีคนเชื่อเรื่อง
ไม่เชื่อไงที่ที่จะไปดูด้วย ตา ตัวเองถูกต้อง อยาก จะไปลองของเอา
โป๊งเหน่งเนี่ยคนเขาหาว่าบ้าพี่รู้ไหมว่าแทนที่เราเนี่ย
เราไหว้พ่อแก่เราไหว้พระพิคเนธเราไหว้พระไหว้เจ้า ครับ
ยังโอเค ก็ไม่รู้นะครับตัวชีวิตผมเนี่ยมันคือคนเราเนี่ย
มันมีขึ้นมีลง นะฮะชีวิตนักแสดงมันไม่มีอะไรมากหรอก
ดามดวงดีมันก็ดีฮะดีหมดงานการเยอะแยะไปหมดแต่ตอนดวงไม่ดี
มันไม่มีเหลือเลย มันก็ไม่มีเลย ถูกหวยนี่หนึ่งร้อยสี่สิบใบ ครับ
เป็นข่าวดังมากถึงขั้นที่จะไปสร้างพญานาคถวาย ใช่ครับ
มันไม่ได้ถูกคนเดียวถ้าถูกคนเดียวก็โอ้โหรวยแล้ว
รวมเงินกันเพื่อจะไปสร้างพญานาค ทำไมพญานาคต้องเจ็ดสี
ก็สาเหตุที่ทำเจ็ดสีคือว่ามันมีหลายสีก็คือเจ็ดตัวอยู่ในนั้นเลย
ดูคือดูดูทีเดียวเลยเจ็ดตัวอยู่ในนั้น ใจคิดกันนะ ครับผม
เห็นว่าการปั้นพญานาคที่เห็นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดเวลา
ก็จริงๆความเชื่อของคนนะนะคือคนที่เชื่อในด้าน ศิลปวิทยา
ในสายเวทหรือศัยศาสตร์ก็แล้วแต่หรือองค์เทพ คือในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า
เวลาปั้นเนี่ยเขาจะมีจิตวิญญาณแต่ถ้าปั้นไม่ถูกต้อง
ตามหลักเกณฑ์หลักการเนี่ย ก็จะไม่สำเร็จ คือยังไงฮะ
ก็คือพญานาคตนเนี้ยก็คือช่างเนี่ยเขานึกจะปั้นเขาก็ปั้น เออ
เขาก็ถากโครงเหล็กแปะปูนแล้วก็ปั้นขึ้นมาเลยแต่คราวนี้พอถึงช่วงเสียนของพญานาคเนี่ย
พอแปะปูนเสร็จคอพญานาคก็หักล้ม แปะปูนเสร็จก็หักล้ม
แล้วก็ช่างก็โทรมาว่าอาจารย์อาจารย์สร้างทรงอื่นได้ไหม
แล้วอาจารย์สร้างทรงอะไรที่ให้สร้างเนี่ย ก็คือเป็นเป็นเป็นพญานาคที่ว่ากำลัง
ก็เหมือนว่ากำลังโผล่ขึ้นมาแล้วประทานพรอะไรอย่างเงี้ย
แต่อยู่อยู่คือ คอหัก ทำยังไงก็หักจนช่างบอกว่า
เอางี้อาจารย์ อย่า อย่าอย่าไปปั้นดีกว่าขอ เปลี่ยนแล้วกัน
เลิกปั้นพญานาคผมไม่รับแล้วผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เอางี้
ช่างใจเย็นเย็นก่อนคือเอางี้ให้ช่างอะนะ
บอกเล่าท่านก่อนใครที่จะปั้นเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีการไปขึ้นคอม
เหยียบไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาต้องปั้นนะนะ
ก็เลยบอกว่าให้จุดทูปบอกก่อนจุดทูปบอกท่านเนี่ย
เก้าดอกเนี่ยบอกท่านว่าลูกเนี่ยจะทำในสิ่งที่ดี
ได้อนุญาตให้ปั้นแต่ก็น่าแปลก หลังจากจุดทูปแล้วก็ปั้นได้
ไม่มีปัญหาอะไรคอก็ไม่หักปั้นทรงเดิมด้วย
เห็นบอกพี่เองนอกจากจะดวงเฮงแล้วยังเห็นผีอีกด้วยเหรอดวงพี่
ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเห็น จนคนเนี่ยเขาเชิญไปในรายการรายการหนึ่ง
ก็ไปเอาเครื่องเส้นไปวางไปอะไรแบบนี้เพื่อให้ผีออกมา
ทีนี้ก่อนที่จะเข้ามาในตึกตึกล้างหลังนี้เป็นตึกที่มีเด็กผู้หญิงมาโดนข่มขืน
แล้วก็ผูกคอตายที่นั่น ผมก็เข้าไปพอเข้าไปทีแรกปั๊บเจอเลย

ใคร ไอ้ แต่ว่า ใคร บ้า
แต่ว่าไม่ได้ว่าเห็นแบบเต็มตัวชัดๆอย่างนี้นะ

แสดง ว่าไอ้เวลาที่เราถวายเครื่องเส้นหรือเอาของเส้นใช่ ครับ

มันไม่ใช่ว่าหน้าตาแบบทะเล็ดออกมาปริ้นอะไรเหมือนในหนังนะไม่ใช่ฮะ

ผมก็บอกก็คุยกับคนที่เขาถ่ายอยู่ข้างนอกไง

เนี่ยผมขึ้นมาชั้นสามแล้ว
อันนี้ไงนั่งอยู่นี่สองสองตัวเลยนั่งอยู่เนี่ย
แล้วทีนี้ไปในช่องชั้นสามที่เขาให้ผมไปทดสอบทดลองเนี่ย

เขาเรียกจับวิญญาณเป็นไฟฟ้า
ถ้ามีพลังวิญญาณหรืออะไรผ่านไปมันก็จะดังจิ๊ด

มันเกิดขึ้นครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ฮะ

ผมจำเหตุการณ์ได้เขาว่าเขาสมัยก่อนนะเขาบอก
เขาบอกว่าถ้าเราเอาขี้เถ้าคนตาย มาทาที่ตาเนี่ย

สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีพวกเขาเรียกอะไรเมนแบบนี้

นั่นแหละ ก็พอเขาเผาเสร็จปั๊บ

เขาจะมาเก็บกระดูกเก็บอะไรไปลอยอังคารไง
ไอเราก็ไปเล่นแถวนั้นไปดูเขานั่งเคลียร์เคลียร์อะไร

พอคืนนั้นกลับมาบ้านระหว่างที่ไปดูหนังคืนกลางแปลง

ก็เห็นเนี่ยบางทีก็เห็นครึ่งตัวก็มี

ลอยมาเฉยๆครึ่งตัวแต่อยู่ข้างข้างทางที่ระหว่างที่เราเดินไปกับเพื่อน

ทีทีแรกเรานึกว่าคน
ทีนี้พอมาเจอไอ้คนครึ่งตัวนี่มันไม่ใช่แล้วแหละ

ถ้าดวงวิญญาณดวงไหนที่ใจผมคิดนะ

บางตัวเห็นไม่ค่อยชัดแต่เห็นเป็นลางๆอย่างเงี้ย

กุมารทองที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยมีจริงไหม?

ก็น้องเห็งก็ลุกขึ้นแล้วเขาก็วิ่งหนีโดยที่ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้

ผมใช้อยู่ใช้กับตัวเอง
จากไม้สะเดาฟ้าผ่าแล้วแช่น้ำมันไว้

ก็คือเขาว่าต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่ามีพลัง ของสายฟ้า

เรื่องราวที่จะคุยต่อไปเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุค
คนชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย

ถ้าเราไม่ได้สัมผัสเราจะไม่รู้

เพราะว่าคนเราเนี่ยต่างคนก็ต่างคิด
ต่างคนก็ต่างที่จะเข้าใจในในทางของตัวเอง

ผมก็เอาความเข้าใจของตัวเราเอง
กับสิ่งที่เราศึกษามา

มันภาษาไทยแต่ว่าบางทีพวกเกี่ยวกับ

สำหรับคนที่เขาเรียนมาเขาจะรู้

คัมภีร์นี้คุณไปเอามาจากไหนคุณเป็นคนคัดลอกเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นคัมภีร์เก่าของของที่บ้าน
เพราะว่าตาเนี่ยเป็นสับปะเลอ

จริงแล้วถ้าคนโบราณถ้าตั้งแต่อินเดียมาเลยก็เรียกว่าศิวลึง
ศิวลึงมีคาถาตัวหนึ่งว่าโอมศิวลึงกำลังจะหึงสวาหะ
ส่วนมากการเสกประหลัดขิกเนี่ย เขาเอาไว้แก้ไว้กัน

คนบ้านนอกเนี่ยเกิดมาเนี่ยเอวเนี่ยมีแล้วประหลัดขิก
เอาไว้กันหมากัดไว้กันพวกคุณสัยกันโพยกันภัยอะไรอย่างเงี้ย

เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยได้ยินแต่พญาไม้แหย่แย้

ชื่อจริงเขาชื่อว่าว่านเทวบุตร

ต้นกำเนิดของเขาเนี่ยมาจากฝั่งลาว
ก็ไม้พญาแย่คือจริงก็คือคนโบราณพวกในฮ้อยสมัยก่อนเนี่ย
เขาจะไปหาแย้เขาจะเอาไม้ชนิดนี้แย้แย้ลงไป